คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าในการบุคคลวัดพระธรรมกายกันบ้างดีกว่า

เพราะว่าหลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศในที่ประตูห้าประตูเจ็ด

อีกจุดหนึ่งที่เราต้องติดตามนั่นก็คือ
ติดตามการประชุมของเจ้าหน้าที่นะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วก็รายงานมาจากประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายด้วยครับเชิญครับ
ก็ได้มีการประชุมร่วมกันทั้งสามฝ่ายนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเข้าค้นวัดพระธรรมกาย
เป็นวันที่สองนะคะหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
ได้ปฏิบัติการไปแล้วเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะก็จะเป็นการประชุมร่วมกัน

และจะเข้าค้นในเวลาแปดนาฬิกาที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็ได้เรียกประชุมร่วมกันทั้งสามฝ่ายค่ะ
เพื่อที่จะดำเนินการตามแผนการปฏิบัติการ
เพื่อที่จะเข้าค้นวัดพระธรรมกายในวันนี้เป็นวันที่สองค่ะ
สำหรับแผนปฏิบัติการตรวจค้นในวันนี้นะคะ
ก็ได้มีการรวมกำลังสนทิทั้งสามฝ่ายค่ะ
โดยได้แบ่งพื้นที่นะคะออกเป็นสามโซนเป้าหมายด้วยกัน

ซึ่งในวันนี้นะคะจะมีการเข้าตรวจค้นบริเวณมูลนิธิธรรมกาย
และเป็นส่วนของอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์ฝึกอบรม พระธรรมทายาท
และจุดพักคอยของประชาชนที่เข้ามาทำบุญภายในวัด
รวมถึงสำนักงานใหญ่มูลนิธิธรรมกายด้วยค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ค่ะว่าจะมีการใช้แผนการปฏิบัติเดิมนะคะ
คือให้ทหารนะคะเป็นผู้คอยอยู่รอบนอกนะคะแล้วก็คอยตรวจเช็คคัดกรองบุคคลที่จะเข้าออกมาภายในวัดพระธรรมกายค่ะ
ส่วนตำรวจนะคะจะคอยเป็นผู้ที่ดึงผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาจากวัดพระธรรมกาย
ส่วนเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะคะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็จะเข้าไปตรวจสอบรวมถึงเข้าไปดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รวมถึงมูลนิธิวัดพระธรรมกายในเวลาใดค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางทีมข่าวจีรัฐทีวีค่ะก็จะมีการติดตามแล้วก็เฝ้าเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณ ครับก็ เราไป ครับ พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าจังหวัดปทุมธานีค่ะ